มาดูความสูญเสียก่อนนะคะของครอบครัวนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ
สูญเสียนางละอองชิดชอบนะคะจากโรคชราเสียชีวิตด้วยความสงบนะคะแล้วก็ได้รับพระราชทานน้ำหลวงอาบศพด้วย
ค่ะ พลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบเจรตำรวจสบแปดเดินทางมายังบริเวณบ้านศิลาชัยตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
เพื่อเชิญน้ำหลวงอาบศพนางละอองชิดชอบภริยาของนายชัยชิดชอบอดีตประธานรัฐสภา
และปัจจุบันเป็นสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
โดยนางละอองยังเป็นมันดาของนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
และนายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพักภูมิใจไทย
ซึ่งขณะนี้ตั้งศพไว้ในบ้านพักหลังเสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคชรา
วัย แปดสิบเจ็ด ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ส่วนบรรยากาศในช่วงเย็นวันนี้ก็เป็นไปอย่างเศร้าโศก
มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และนักการเมืองรวมถึงพ่อค้าประชาชน
เข้าร่วมรดน้ำศพนางละอองกันเป็นจำนวนมากค่ะ
โดยมีนายอนุสรแก้วกังวานผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธาน
และมีรายงานด้วยว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร
บริณฑระเทพยวรางกูลทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
รับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ในพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพนางละออง
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้
ยังความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวชิดชอบเป็นล้นพ้น
และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เวลา สิบหกนาฬิกานะคะ
โดยทางเจ้าภาพไม่ประสงค์จะรับซองเงินทำบุญไว้ใช้ในการประกอบพิธี
แต่จะรวบรวมบริจาคให้กับโรงพยาบาลบุรีรำทั้งหมด
เพื่อนำไปใช้ในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยต่อไปค่ะ